ที่จังหวัดสระบุรีนะคะหัวหน้าคุมงานก่อสร้างค่ะ
ตั้งวงดื่มเหล้ากับผู้รับเหมา
แล้วก็ลูกน้องที่ทำงานก่อสร้างให้กับตัวเองเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเกิดการทะเลาะกันในวงเล่า

ตัดสินไม่ได้นะคะใช้ปืนขึ้นมายิง
ทำให้นายทุนรวมทั้งคนงาน
เสียชีวิตไปสองคนแล้วก็บาดเจ็บอีก
ในตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ตำรวจสพนแคร์รับแจ้งแล้วก็รีบเข้าไปตรวจสอบค่ะ

นายพัทรคมพิมพาอายุห้าสิบสองปี

ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ขมับด้านซ้าย
ห่างกันไปอีกเล็กน้อยอยู่ที่โต๊ะหินอ่อน
มีขวดสุราและกับแก้มวางอยู่บนโต๊ะอยู่เลยนะคะ

ส่วนที่พื้นปูนใกล้กันในจุดเกิดเหตุ

เป็นปืนขนาดจุดสามแปดลูกโม่ห้านัด

ลูกกระสุนถูกยิงออกไปหมดแล้วนะคะ
ประตูด้านซ้ายมีรอยถูกกระสุน
เจ้าหน้าที่บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานค่ะ

จากการถูกยิงอีกสองคนแล้วก็ศีรษะแตกอีกหนึ่งคน
มีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลวิหารแดง

ทราบชื่อคือนายคมธวัฒน์พิมพาเป็นคนงานค่ะ
นายจรวิเศษสังเป็นคนงานอีกหนึ่งคน
ซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดห้าคนตั้งวงดื่มสุรากัน
จากนั้นเกิดมีปากเสียงกันก่อนนะคะวิ่งไล่ต่อยกันก่อนชุนละมุนเลย
ทีนี้นายจรวิ่งเข้าไปห้ามปราม
แต่ถูกนายบัญญัตินวลมังสอซึ่งเป็นหัวหน้าคุมงาน
ใช้ปืนยิงเขาก็ถูกเล็งปืนมาเหมือนกันนะ

ถือว่าโชคดีไปเอาเดี๋ยวฟังเขาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ
ลูกพี่ผมไปลูกพี่ผมวิ่งตามไอ้นั่นไป แล้วก็ได้ยินเสียงปืนเลยทีนี้ มันได้ยินเสียงปืนตอนแรกมันล้วงมามันยิงแล้ว มันจะยิงผมมันไม่แตก เออ กี่นัดล่ะ แล้วคนยิงเรารู้จักเขาไหมล่ะ
รู้จักเขาไหมล่ะ แล้วได้แล้วหลังจากนั้นยิงไปสองนัดไม่แตก แล้วหลังจากนั้นก็ แล้วแล้วหลังจากนั้นน่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่แตกแป๊กแป๊ก ก่อน ก็นัดที่สามผมเห็นแต่ลูกพี่ผมร่วงกันเนี่ย ตีนสามสองนัดแล้วก็นัดหนึ่งที่แตกแล้วมันก็ยิงรัวเลยทีนี้ กี่ได้ยิงกี่นัด
มีรายงานข่าวเพิ่มเติมเข้ามานะครับ
บอกว่าตอนนี้นายบัญญัติผู้ก่อเหตุ
เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสพนแคน
ในเวลาต่อมาแล้วส่วนสาเหตุเกิดจากผู้รับเหมางาน

ซึ่งเป็นหัวหน้าคุมงานเรื่องการทำงานที่ล่าช้า
เอาทำไมช้ากระทั่งเกิดมีปากเสียงกันนะคะ
ก่อนบานปลายยิงกันจนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะได้สอบสวนข้อที่จริงอีกครั้งนะคะ